จู่ไปเจอนอนเปลืออยู่ในรถ
แล้วปลูกนะจนเขาตื่นมาเขายังบอก
อ้าวก็ผมนอนอยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอ

แล้วก็ตามเนื้อตามตัวเนี่ยมีเหมือนรอยขีดขวนจากลวดหนามอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่เหมือนกับเป็นรอยผกยุงกัดเป็นแผลอะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นรถรุ่นเก่าเนี่ยนะคะเลขทะเบียนบ่อใบไม้สามสองเก้าหกลำปาง
คือรถคันนี้มันจอดอยู่ริมถนนในหมู่บ้านดงพัฒนา

แล้วดูคุณผู้ชมตามเนื้อตามตัวเขาอย่างที่เห็นค่ะ
มีรอยหนามเกี่ยวตามแขนตามขามีรอยยุงกัด
นายถาวรเนี่ยนะหายตัวออกไปจากบ้านสามวัน
แล้วญาติเขาก็ตามหาไม่เจอจนเมื่อวานนะคะ
ตอนเช้าทางประธานชุมชนบ้านดงม่อนกระทิงเนี่ย
คือนายมณัฐเต็งมณีวันได้มาเจอ
ตอนที่ประธานชุมชนเขาเดินออกกำลังกาย

เอ๊ะทำไมมันมีใบไม้หล่นมาปกคลุมที่บริเวณหน้ารถ

โงกหน้าเข้าไปดูเท่านั้นแหละ

แล้วทำไมไม่ได้ใส่เสื้อผ้านอนขดอยู่ที่เบาะหน้ารถล่ะ
ก็คิดว่าเฮ้ยตอนนั้นตกใจคือยังมีชีวิตอยู่ไหม
แต่พอตรวจสอบแล้วเนี่ยดูเขายังหายใจอยู่
ก็เลยพยายามเรียกเรียกเท่าไหร่ก็เรียกไม่ตื่นค่ะ
จนมีชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็บอกว่าโอ้โห
ประธานชุมชนรถคันนี้มันจอดอยู่ตรงนี้มาตั้งสามวันแล้ว
ก็ยิ่งแปลกใจใหญ่เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
พอตำรวจมาถึงค่ะต้องช่วยกันเคาะเขย่ารถปลุกนายถาวร
นายถาวรเขาก็ตื่นขึ้นมานะแล้วก็งวงเงียงวงเงีย
แล้วก็อ้าวนี่ผมนอนอยู่ที่บ้านไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตำรวจบอกไม่ใช่นี่คุณนอนอยู่ในรถกระบะ
นอนอยู่ข้างถนนเนี่ยเอาใส่เสื้อผ้าให้ดีก่อน
แล้วก็พาทั้งตัวนายถาวรรวมถึงรถเนี่ย
ไปที่สาระอเนกประสงค์ในชุมชนแล้วก็ประสานหาญาติ

ทีนี้ระหว่างที่รอญาติมารับตัวเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
คือนายถาวรยังไปนอนหลับต่อในรถอีกนะ
อันนี้คือตอนที่ใส่เสื้อผ้าแล้วแล้วไปนอนรอในรถ
วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถาม
นายถาวรถึงที่บ้านญาติ
ในพื้นที่บ้านลำปางกลางที่ตำบลปงแสนทอง

อยู่กับนางสวยผู้เป็นแม่วัยหกสิบเก้าปีนายถาวรก็ยังดูอ่อนเพลีย
นะแล้วเขาก็บอกว่าเขาง่วงนอนตอนที่คุยกับทีมข่าวเนี่ยก็คุยไปแล้วก็ หาวไปด้วยระหว่างที่นั่งคุยกันแม่ของถาวรนี่เขาเปิดเสื้อให้ดูพวกร่องรอยขีดข่วน
ร่องรอยยุงกัดที่ตามแขนขาตามแผ่นหลัง
แล้วพอถามว่านี่ไปทำอะไรมา
ไปโดนขวนโดนยุงกัดที่ไหนมา
ตัวนายถาวรเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
พอถามว่าเอาแล้วทำไมไปแก้ผ้านอนอยู่ในรถ

ผมก็ไปส่งไม้ฟืนที่หมู่บ้านใกล้กับจุดที่มีคนมาจอดรถนั่นแหละ
ตอนที่ขับรถเนี่ยนะผมก็ง่วง
ง่วงแล้วก็ดูเพลียรู้สึกเพลีย
ก็เลยจอดรถแล้วก็นอนหลับ
หลับไปวันหนึ่งกับอีกคืนนึงค่ะคุณผู้ชม
จนมีคนมาเจอคือเพิ่งมารู้สึกตัวตอนคนปลุกนี่แหละ

แล้วก็ถามว่านี่ถามจริงเถอะ

ไปตรวจร่างกายหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นโรคอะไรไหม
ถาวรบอกว่าตอนนี้ไปหาหมอแล้ว

แม่บอกว่าที่ลูกชายฉันง่วงตลอดเวลา

เพราะลูกฉันเขาทำงานหนักร่างกายเขาล้าเหลือเกิน
ส่วนที่นอนแก้ผ้าที่เห็นนั่นน่ะ
ไม่รู้สาเหตุลูกฉันไม่เคยเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
หลังจากที่ไปรับตัวลูกกลับมาที่บ้านแล้ว
ฉันยังไม่ได้คุยกับลูกเลยว่าลูกไปนอนที่นั่นทำไม
เพราะว่าเมื่อวานทั้งวันจนถึงเช้าวันนี้ค่ะ

จนเนี่ยจนผู้สื่อข่าวไทยรัฐไปหาถึงที่บ้าน
เดี๋ยวให้พี่ถาวรนอนพักให้เต็มที่ก่อนนอนให้อิ่มก่อน